โดยไม่เกรงกลัวกฎหมายเมืองไทยเลย อืม

ทั้งไปข่มขืนหญิงสาวในจังหวัดขอนแก่นนะคะ
เมื่อวานนี้ตำรวจเนี่ยนะคะนำมาจับตัวได้
ที่คอนโดในซอยนานาสุขุมวิทย์กรุงเทพนะคะ
แล้วตอนนี้ก็คุมตัวชาวต่างชาติคนนี้ไปดำเนินคดีที่จังหวัดขอนแก่นแล้ว
เนี่ยนะคะเอาไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันสักนิดหนึ่งค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศตอนเข้าไปควบคุมตัวในคอนโดนะคะ

นำหมายสารจังหวัดขอนแก่นเข้าจับตัวนายโรเบิร์ตแอนดรูกอร์ดอน
อายุ สามสิบเจ็ด ปีเป็นชาวอเมริกัน
หลบซ่อนตัวอยู่ในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งในซอยนานาเหนือกรุงเทพนี่แหละค่ะ
ก่อนหน้านี้นายโรเบิร์ตไปก่อเหตุข่มขืนแล้วก็ทำร้ายร่างกายหญิงวัย สี่สิบห้า ปีนะคะ
เป็นพนักงานประจำร้านนวดแผนไทยในอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ไปทำร้ายเขาจนบาดเจ็บบาดเจ็บสาหัสเลย
เหตุการณ์เนี่ยเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา
โดยจับได้ขณะที่นายโรเบิร์ตเนี่ยกำลังจะเช็คเอาท์ออกจากที่พัก
ลงลิฟต์มาถึงชั้นล่างนะคะ
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็นำทีมแถลงผลการจับกลุ่มค่ะ
โดยบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องหาก็รับสารภาพว่าก่อเหตุจริง

เพราะว่าไปซื้อยาบ้ามาจากเอเย่นรายย่อยในจังหวัดขอนแก่นมาเสพหนึ่งเม็ด
ประกอบกับเป็นคนที่มีอารมณ์ทางเพศรุนแรง

และเห็นว่าในร้านเนี่ยมีหมอนวดอยู่คนเดียว
จึงลงมือทั้งที่ไม่เคยรู้จักกับหมอนวดมาก่อน

ไปก่อเหตุต่อยปากแล้วก็กระทำอนาจารย์เด็กหญิงอีกคนนึง
อายุสิบสองปีค่ะเด็กหญิงคนนี้ขายน้ำผึ้งอยู่ริมถนน
อยู่ที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
นะคะหลังก่อเหตุสองคดีเนี่ยค่ะสองกรณีสองเหตุการณ์เนี้ย
ก็หนีมากบดานที่ห้องเช่าในกรุงเทพนะคะ
โรเบิร์ตยอมรับว่าเสียใจต่อสิ่งที่ทำลงไป
โดยไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยถูกตำรวจออกหมายจับนะคะ
จากการตรวจสอบประวัติพบว่าเขาเคยมีประวัติทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ในประเทศสหรัฐอเมริกามาก่อน
มีการเข้าออกประเทศไทยเนี่ยหลายครั้งนะคะสา ครับ
ครั้งด้วยกันเพราะว่ามีภรรยาเป็นคนไทย
จึงใช้วีซ่าอุปการะครอบครัวมาอยู่เมืองไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
แต่ก็มีการเลิกรากับภรรยาคนไทยไปได้เมื่อไม่นานมานี้ค่ะ
โดยเมื่อช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจคุมตัวในโรเบิร์ตเนี่ยถึงสภ.เมืองขอนแก่นแล้วนะคะ
ไปสอบสวนดำเนินคดีในความผิดฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัส
ข่มขืนกระทำชำราวและกักขังหน่วงเหนียว
ส่วนการแจ้งข้อหาเพิ่มเรื่องที่กระทำอนาจารย์เด็กหญิงอายุสิบสองปีเนี่ย
ตอนนี้อยู่ในระหว่างขั้นตอนการสอบสวนนะคะ อืม
น้องอายุ สิบสอง นี่คือโชคดีจริงๆ มีคน มาช่วยทัน พอดี นะคะ ครับฮะ ช่วย ทัน ค่ะ